คุณผู้ชมจำได้ไหมช่วงประมาณสักคริสต์มาสที่ผ่านมานี่แหละ

มีข่าวที่หลายคนให้ความสนใจก็คือ

ไปฟ้องเพื่อที่จะขอเรียกคืนมรดกที่ยกให้กับลูกแล้วก็หลาน

เพราะว่าทั้งลูกและหลานไม่ยอมดูแล
ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยศาลเขาลงคำสั่งมาแล้วว่าให้ยึดคืน
แต่ทวดปลอดเสียชีวิตแล้ว

ทางญาติญาติก็รู้สึกว่าติดใจ
ณวันที่เราเห็นภาพข่าวในวันนั้นท่านยัง

ญาติยาดก็รู้สึกว่าอยากจะให้มีการชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ

เข้าไปตรวจสอบศพของนายปลอดรักษาสัตว
หรือว่าทวดปลอดวัยหนึ่งร้อยหกปี
อาศัยอยู่ในบ้านพักในอำเภอทุ่งสงศ์นะคะ
โดยสภาพศพเนี่ยก็คือนอนหงายอยู่บนที่นอนภายในห้อง
ใส่เสื้อซาฟารีแขนสั้นสีเทานุ่งผ้าลายค่ะ
ตรวจสอบตามตัวไม่พบบาดแผลนะคะ

แล้วก็มีจานใส่หมูต้มสุกอีกหนึ่งจาน
ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นเข้าของ
ก็ลงความเห็นว่าเสียชีวิตมาแล้วสี่ชั่วโมง
จากเหตุกล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลันค่ะ

เคยเป็นข่าวในการยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดทุ่งสงศ์
ขอเรียกคืนมรดกที่ดินสวนยางที่ยกให้กับลูกชายแล้วก็หลานชาย
โดยอ้างว่าลูกและหลานไม่ดูแลเลี้ยงดูตามที่เคยตกลงกันเอาไว้ ครับ
สารก็มีคำสั่งให้ยึดทรัพย์ด้วย

แต่ว่าทวดปลอดมาเสียชีวิตลงเมื่อวานนี้ซะก่อน
ด้านนางอรพันธ์รักษาสัตว์ลูกสะพ้ายก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
หลังจากที่มีเรื่องฟ้องร้องเรื่องที่ดินกับลูกชายแล้วก็หลานเนี่ย
ทวดปลอดเครียดนะทั้งเครียดทั้งกังวล
นอนไม่หลับกินไม่ได้แล้วก็หวาดระแวงตลอดเวลาค่ะ
เมื่อวานนี้นางอรพันธ์บอกว่าก็ทำกับข้าวให้ทวดปลอดกินตามปกติ

พอกลับมาก็พบว่าทวดปลอดเสียชีวิตแล้วค่ะ
เธอก็รู้สึกว่าปัญหาคาราคาซังกับลูกกับหลานเนี่ยก็ยังมีอยู่
ก็เลยอยากที่จะให้มีการชนะสูตรศพทวดปลอด
เพื่อจะได้หาสาเหตุการเสียชีวิตให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ